แหมอย่างนี้ค่อยจะ ใจชื้นหน่อยนะครับ
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญยิ่งนะครับ
ผมจะเป็นวันที่ปราศัยครั้งสุดท้าย
ก่อนโค้งโค้งสุดท้ายก่อนจะมีการเลือกตั้ง
ในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ
ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชน
ที่รับฟังปราศัยอยู่ในวันนี้
ทั้งที่บางบ้านและก็ทั้งอยู่ที่นี่
ขอเสียงอีกครั้งได้ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ทุกนโยบายที่เราหาเสียงไว้
ผมขอสัญญาว่าเราจะทำให้สำเร็จ

เพราะผมเป็นบุคคลที่ไม่มีภาระใดๆ

ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง

ที่จะเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตผม

การตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศไทย

ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมา
ของการเป็นฝ่ายรัฐบาล
ผมสามารถพูดคุยกับทุกคน

เห็นต่างได้จากทุกฝ่าย
โดยไม่มีอคติใดๆ

ดี
ตลอดชีวิตของผมมีหน้าที่
ในการปกป้องประเทศ
จากศัตรูพยันอันตราย

ตั้งแต่ความมั่นคง
ป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ทุกคนป้องกันไหมครับ
วันนี้ผมได้เห็นแล้วนะครับว่า
ประเทศของเรายังมีปัญหาอีกมาก
โดยเฉพาะปัญหาความยากจน
และปัญหาเรื่องปากท้อง
ไปจนถึงการก้าวข้ามความขัดแย้ง
และการร่วมสถาบัน
ซึ่งการแทรกแซงทางการเมือง
จากภายในและภายนอกประเทศ
ผมและพรรคพลังประชารัฐมุ่งมั่น
จะเอาชนะปัญหาของประชาชน
ในเรื่องเหล่านี้ให้ได้
เรารับรองไหมครับว่าเราจะไปด้วยกัน

ทุกนโยบายที่ผมรับปากพี่น้องประชาชน
ผมจะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี

โดยที่จะให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะครับว่า

ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในการ
ในการที่พรรคพลังประชารัฐ
และผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐ

เพื่อประชาชนทุกคนนะครับ
ขอให้เชื่อมั่นในตัวผมว่า
ผมจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง

ผมและพรรคพลังประชารัฐทุกคน
จะช่วยกันทำให้ประเทศนี้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ขอให้เลือกผมและพรรคพลังประชารัฐ
ประเทศชาติจะไม่วุ่นวาย

ค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป

เพราะฉะนั้นเลือกพรรคพลังประชารัฐนะครับ

นะครับ ได้

ครับ ได้
ไหม ขอเสียงอีกนิดนึง
ดังอีกนิด เสียง

มา

กันนะครับ

และนี่แหละครับคือผู้นำที่นำได้ตามเป็นเย็นพอฟังทุกฝ่าย
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หรือลุงป้อมของเรา
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี
ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้

และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป